คุณผู้ชมคะประเมินประเมินในอีกประมาณสักเดือนหนึ่งข้างหน้าเลยนะคะ
ให้ทางคนที่อยู่ในกรรมธิการก่อนค่ะคุณชัยวุฒิ

ผมคิดว่าตอนนี้มันมีสองทางเลือกที่ผมอยากเรียนก็คือ

เห็นด้วยกับแนวทางของทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
แล้วมาโหวตเห็นชอบกับร่างรัฐมนุนของเราตั้งสอสร.
แต่ถ้าสวเขาอาจจะมีเงื่อนไขโน่นนี่นั่นเขาไม่เห็นด้วย
ก็อาจจะมีร่างใหม่ ที่ต้องมาคุยกันใหม่ว่าเป็นร่างที่สวเห็นชอบ
คือเช่นหลักการนี้อาจจะมีการแก้ไขบางเรื่องบางประการที่มีข้อจำกัดบางอย่างที่ต่างกับร่างของเราสองคน
ของสองฝ่ายเนี่ยก็เป็นไปได้นะคือเข้ามาใหม่
หรือสุดท้ายก็อีกแนวหนึ่งก็คือไม่มีการแก้เลย
ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันซึ่งผมก็ผมก็เชื่อว่าก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งที่เราก็ไม่ควรคิดว่าจะไม่มี
เพราะวันนี้พี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่เหมือนไม่น้อยกว่าคนที่อยากแก้ คนที่ไม่อยากแก้ก็เยอะ อะเรียนเข้าใจ
เพราะว่าผมเองเนี่ยผมเจอเลยว่า พอเราตั้งกรรมาธิการแล้วผมบอกเนี่ยตั้งกรรมการเพื่อจะแก้รัฐธรรมนูญให้ได้เนี่ย
คนตำหนิผมก็มีว่าทำไมไม่โหวตให้ตกไปเลยเพราะไม่อยากแก้อำนูล ก็มีคน
มีค่ะมีค่ะ อืมไม่ใช่ไม่ใช่มีแต่คนอยากแก้ คนไม่อยากแก้ ก็มีมี คนไม่ อยากแก้ก็เยอะ คนอยากเห็นชอบให้ บ้านเมืองสงบสุขเพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ย พอเริ่มแก้ปุ๊บก็ทะเลาะกัน
ทีนี้ให้คุณวิโรธประเมินบ้างค่ะสิ่งสิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นเรียกว่ากลยุทธ์ในการสู้ในสภาจะเป็นแบบไหนคะ
ผมก็คิดว่าเราก็ต้องหาทางติดตามครับว่า ความจริงใจเนี่ยในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย มีหรือไม่คำถามนี้ครับคนส่วนใหญ่ส่วนน้อยเนี่ยสุดท้ายวัดกันที่ประชามติอยู่แล้วถูกไหมครับและที่สำคัญเนี่ย พรรคการเมืองหลายพรรคก็หาเสียงด้วยนโยบายว่า จะแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะก็รู้อยู่แล้วว่ารัฐธรรมนูญมีปัญหาใช่
คนไปเลือกตั้งเนี่ย มีความชอบธรรมในการเลือกตัวแทนของเขา
แต่ตัวแทนของเขาอาจจะไม่ใช่คนที่เข้าใจรัฐธรรมนูญ
หรือมีความพร้อมที่จะมาร่างรัฐมนูล ทุกครั้งเวลาเลือกตั้งเนี่ย
ชาวบ้านก็เลือกคนที่ตัวเองรักเลือกคนที่ ผูกพันกัน

ท่านี่คือปัญหาอย่างหนึ่งของสอสรนะผมบอกท่านก่อน

แต่คนที่ไม่ลงพื้นที่ไม่ลงเลือกตั้งกับประชาชนจะไม่เข้าใจ
เวลาคนเลือกตัวแทนเขาไม่ได้เลือกคนที่เข้าใจรัฐธรรมนูญที่สุดนะ
เขาอาจจะเลือกคนที่เขาชอบคนที่เขารัก
ซึ่งอาจจะไม่สามารถร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นประโยชน์เลยก็ได้

เดี๋ยวให้คุณชัยวุฒิต้องให้ทางคุณวิโรธด้วยค่ะ
ขอสั้นไม่น้อยกว่ากันค่ะ

นี่คือคือการที่เราไม่ได้ให้ความเคารพกับเสียงของประชาชน
คือเราวันนี้ผมเชื่อมั่นว่าผมไม่เคยดูถูกประชาชน

ประชาชนเท่านั้นที่จะเห็นปัญหาของเขา
และประชาชนควรเลือกตัวแทนของเขา
เข้ามาร่างกติกาที่เป็นฉันธามติในการอยู่ร่วมกัน
วันนี้ สองห้าหกสาม สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ
ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้อย่างเปิดกว้าง
เราเปิดโอกาสให้กับประชาชนนะครับกุญแจที่เรามอบให้กับประชาชนประชาชนเป็นเจ้าของบ้านเองนะครับเรา
เอาไว้ทำไม ผมยังเชื่อมั่นในพลังประชาชนเสมอครับ คุณผู้ชมคะวันนี้เวลาเราไม่พอนะคะแล้วก็เวลาในสภาก็ไม่พอเช่นเดียวกันค่ะ
แต่ว่าเรายังคุยกันได้อีกหลายเวทีนะคะ
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าในส่วนของกรรมธิการ

แล้วก็นอกสภาบรรยากาศจะเป็นแบบไหน

เนื้อจริงของการแก้ไขการเมือง

เนื้อจริงนอกเหนือจากบรรยากาศโดยรอบนะคะ

ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะขอบคุณค่ะลาไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ